มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะครับก็ร้องขอความช่วยเหลือมา

เพราะว่าคบกันไม่ถึงห้าเดือนเนี่ยถูกทำร้ายแล้วก็กักขังด้วย
แล้วแฟนเก่าเนี่ยขู่ว่าจะปล่อยคลิปความสัมพันธ์ลึกซึ้งตอนที่อยู่ด้วยกัน
สุดท้ายเมื่อคืนนี่ทำจริงๆนะฮะ ครับ ปล่อยคลิปออกมาจริงๆเหรอคะ กูเจอมึงที่ไหนกูจะเล่นมึงที่นั่นแหละ
กูบอกแค่นั้นแหละมึงจะเรียกรุ่นพี่มากระทืบกูไม่ใช่เหรอ กูทำมึงเบาแล้วนะกูบอกไว้ให้ กูบอกมึงว่าอะไรอย่าทำให้กูเจ็บ กูเจ็บแล้วกูไม่ชอบ
มาบังคับให้กูบีบคอมึงมันก็ไม่ถูก มาทุบกูกูไม่ทำมึงหรอกกูจะให้มึงกลับอยู่แล้ว ถ้ามึงรู้จักเงียบอะ แล้วมึงทักไปบอกคนอื่นทำอะไรมึงรีบกลับบ้านไปเลยนะมึงรีบกลับไปอยู่
นะถ้ามึงไม่สะเอะมาทำให้กูเจ็บนะ เรื่องนี้มันก็ไม่เกิดหรอก กูหลอกให้มึงมาไง กูหมั่นไส้มึง จบป่ะ อื้อหือ เจอ มึงที่ไหนกู จะเล่นมึง ที่นั่นแหละนี่ผู้ชายเนาะที่พิมพ์ที่พูด มาเนี่ยผู้ชาย

แล้ว เนี่ยอัน นี้เป็นหลักฐาน ที่ทาง หญิงสาวคนนี้ กูทำมึงเบาแล้วนะกูบอกไว้ให้

อายุยี่สิบเก้าปีเธอนำมาร้องขอความช่วยเหลือ

นี่คุณบอมอภิวัตก็เลยไปคุยด้วยนะครับ

เธอมีลูกเป็นลูกชายวัยเจ็ดขวบกับสิบสองขวบนะครับ

คลิปที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นคลิปตอนที่โตเถียงกับในอ้ำ

ที่เพิ่งรู้จักคบหากันเมื่อต้นปีหกหกนะครับ
คือพอคบกันแล้วเธอขอเลิกแต่ว่าอ้ำเนี่ยตามราวีข่มขู่นะ อ้ำส่งคลิปเสียงมาเธอก็พิมพ์เป็นข้อความกลับไป
ฝ่ายชายก็จะส่งเป็นคลิปเสียงมาตลอด ฝ่ายชายเนี่ยมาต่อยมาบีบคอเธอด้วยนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยบีบคอเพื่อไม่ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็กักขังเอาไว้ในบ้านของฝ่ายชาย
แล้วข่มขู่ไม่ให้เธอเนี่ยอยู่ในพื้นที่ในกรุงเทพให้กลับไปรัชบุรีซะ
นี่ร่องรอยตอนที่ถูกซ้อมนะฮะ แต่ฝ่ายชายกลับส่งคลิปเสียงมาหาว่าเธอเนี่ยไปทุบเขาก่อน
ทำลายข้าวของในบ้านเขาก่อน แล้วเอาเรื่องของเธอกับฝ่ายชายเนี่ยไปฟ้องแม่ของเธอกับเพื่อนของฝ่ายชาย
สุดท้ายเนี่ยบอกโอ้โหหมั่นไส้ ใช่บอกหลอกให้มาเพราะหมั่นไส้ไง นี่เห็นไหม
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้หมดอุ้ย โอ้โหเดี๋ยว ก่อนนะนี่เธอบอกเธอเก็บหลักฐาน ไว้หมด
ดังในโลกออนไลน์นะคะคนเก่งติดตังค์ไม่จ่ายก็แบบนี้แหละหนู
กูโรคจิตพอใจมึงยัง
เดี๋ยวเพื่อนเราจะได้ดูทุกคนเพื่อนบอกชอบเลยแบบนี้
ส่งให้ลูกชายมึงดูอีกคนดีไหมนะ
ระวังญาติพี่น้องเปิดแชทมาจะสะดุ้งนะ
มีลูกล่ะโอ้โหไม่อ่านแล้วดีกว่า

ไม่น่าใช่ผู้ชายค่ะดูจากสิ่งที่ทำน่ะ
เห็นไหมคือทำร้ายเขาข่มขู่เขากักขังเขา

คุณจะแต่เนี่ยเอาคลิปไป เนี่ยไปปล่อยแล้วไปขู่เขาอย่างนี้เห็นไหมฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคุณอ้อมบอกว่าที่มาของปัญหาเนี่ยนะ
เธอบอกเธอเก็บแชทหลักฐานไว้ทั้งหมดนะฮะ
ที่ถูกฝ่ายชายตามข่มขู่ราวีทำร้ายเนี่ย
เธอบอกเริ่มต้นเนี่ยเธอรู้จักกับในอ้ำอ้ำนี่เป็นรุ่นน้องเป็นรายเดอร์เหมือนกัน
รับงานกันอยู่แถวตลิ่งชันเจอกันช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ก็ตกลงคบหากันดูใจกัน อยู่กินกัน
ช่วงแรกฝ่ายชายก็เป็นคนดีมากตามสูตรเลย
ดูแลเอาใจใส่ จนกระทั่งคุณอ้อมบอกเธอจับได้ว่าอ้ำเนี่ย
แอบถ่ายคลิปเอาไว้ขณะที่อยู่ด้วยกัน ตอนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ซึ่งตอนนั้นเธอเมา เธอก็บอกให้ลบคลิปออก
ตอนที่ทำเนี่ย ตอนนั้นเพิ่งคบกันได้สักสามเดือน
ทีนี้ฝ่ายชายก็เริ่มแล้วทำร้ายร่างกายนะ
ถามว่าทำร้ายร่างกายทำไมเพราะว่าบังคับอยากให้เธอเนี่ย
กลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับฝ่ายชายแต่เธอบอกเธอจะไปยังไง
เธอมีลูกสองคน เธอต้องดูแลเลี้ยงลูกสองคน
วันนั้นฝ่ายชายเอาหมวกกันน็อกฟาดหน้าเธอต่อยเธอหลายครั้ง
จนเจ็บเลือดอาบนี่เธอยังถ่ายภาพร่างกายตัวเองไว้ที่ฟกช้ำดำเขียวหมด
ตัดสินใจไปแจ้งความแล้วก็ขอเลิก นี่ฮะถึงขั้นที่แบบเธอกลายเป็นซึมเศร้า
แบบซึมเศร้ากำเริบแล้วก็ทำงานไม่ได้เลยนะฮะรับวิ่งรับงานไม่ได้เลยนี่ฮะ
หมวกกันน็อกเบ้าตายังแบบเขียวช้ำไปหมด แล้วฝ่ายชายก็มาขอโทษ
แต่เธอไม่คืนดีด้วย พอเธอไม่คืนดีด้วยก็เริ่มส่งข้อความมาข่มขู่
บอกมีคลิปตอนนั้นไม่ได้ลบ ถ้าเกิดไม่ยอมไปหาจะปล่อยคลิป ค่ะ
เธอตกใจมากเธอบอกเพราะเธอรู้วันนั้นเธอคิดว่าเธอลบไปแล้ว
แต่เขาบอกยังไม่ได้ลบเลยยอมต้องไปหาเพื่อจะไปดูว่าเออมันมีคลิปจริงหรือเปล่า
ธอจะไปลบคลิปแต่กลายเป็นว่าพอไปหาในครั้งนั้นเนี่ยถูกฝ่ายชายข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แล้วขังเอาไว้ในบ้านไม่ให้เธอออกไปไหนไม่ให้เธอมาหาลูกเธอมีลูกสองคน
อายุเพิ่งเจ็ดขวบกับสิบสองขวบ จนกระทั่ง พอใจถึงยอมปล่อยเธอกลับมา
ทักมาหาเธอทักมาหาแบบยี่สิบ สามสิบชื่อแต่มันคือคนเดียวนั่นแหละ
ขอโทษก็มีตัดเพาะก็มี หาว่าเธอทิ้งก็มีคมคู่ให้ปลดบล็อกก็มี
ไม่อย่างนั้นจะปล่อยคลิปขู่ว่าเดี๋ยวลูกเปิดเทอมเดี๋ยวเจอกันก็มี
บอกจะทำให้คนที่เธอรักเนี่ยต้อง มีปัญหาส่งภาพปืนมาให้ก็มี
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมบอกให้ระวังตัวให้ดี
เดี๋ยวจะทำร้ายคนที่มึงรัก เออ แล้วเอาภาพปลอมว่าทำร้ายตัวเอง
เป็นภาพกรีดแขนส่งมาให้ดูเหมือนเรียกร้องความสนใจ
อ้าวยังเอ้าไหน ในแชทเขียนว่ายังไงนะ ส่งอะไรมานะ
คือมันเหมือนรอยกรีดกรีดที่แขนแล้วเป็นรอยเลือดอะ ข้อความ
เงียบไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้หมดเอาอีกแล้วลูกเปิดเทอมเดี๋ยวเจอกัน
จะโอ๊ยสะใจพี่ยังที่ผมเป็นแบบนี้ คือเหมือนกับกรีดแขนตัวเองอะ
ไม่ยอมคืนดีเนี่ยสะใจเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรก่อนเราอะ
เป็นอะไร เห็นไหมเออ แล้วตอนที่เขาขอเลิกคือตัวเองก็ไปทำร้ายเขา
ไปอัดคลิปเขาตอนอยู่ด้วยกันมีอะไรกันแล้วไปมีคนอื่นอะไร
ใครจะอยากคบต่อ เห็นไหมท่านผู้ชมครับ นี่ฮะใช้ชื่ออวตารเนี่ยนะ
ขู่มานะมาขู่เธอที่เธอไปแจ้งความ อ่าคือหาว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะ
เพราะตัวเธอเธอที่เธอไปหาครั้งล่าสุดเนี่ย
ที่ว่าจำใจไปหาเนี่ยคือสิบแปดตุลาคมนะฮะค่ะอ่า
ฝ่ายชายบอกถ้าเกิดมาเนี่ยจะไม่ทำร้ายอะไรแล้ว
ให้เข้ามาเก็บของในบ้านพักฝ่ายชายเนี่ยคืนไปให้หมด เชื่อไหมอะ
ไปถึงก็ถูกทำร้ายอีกถูกกักขังเอาไว้อีกพอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็ถูกบีบคอ
โอ้โห คือบีบคอจนแบบแทบขาดอากาศหายใจตายอะ อืม
แล้วก็ยังจะข่มขืนด้วยอีก สุดท้ายถูกทำร้ายจนแบบ
ฝ่ายชายบอกสะใจแล้วแบบเธอน่วมแบบเลือดออกทั้งจมูกทั้งปาก
ถึงยอมปล่อยเธอออกมา จำอะไรได้บ้างกูจำได้หมดแหละ
ลองฟังเสียงเธอหน่อยนะฮะ
บีบคอแล้วก็ ต่อยค่ะต่อยต่อยแบบต่อยจนต่อยไม่ยั้ง
ต่อยจนสุดกำลังต่อยจนพอใจอะค่ะจนสะใจแล้วอะ
แล้วหนูก็ตะโกนร้องไม่หยุดก็ไม่มีใครช่วยหนู ไม่ให้เราไปไหน
ใช่แล้วคือแบบพอพอต่อยปุ๊บแล้วเลือดออกปาก
พอเขาเห็นเลือดปุ๊บเขาก็เลยปล่อย
ก็มันมีแชทที่ฝ่ายชายเนี่ยต่อว่าที่เธอเอาเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปบอกแม่แล้วก็บอกเพื่อนของฝ่ายชาย นี่ฮะ
พอเขารู้ว่าเธอเอาเรื่องไปบอก แม่บอกเพื่อนฝ่ายชาย
โกรธอีกนะฮะคืออย่างนี้ไม่ให้บอกเหรอ
ไปขู่เขาขนาดนี้ทำร้ายเขาขนาดนี้ อ่า อืม
แล้วยังข่มขู่ว่าไม่ให้เธอเนี่ยมาวิ่งรับงานในพื้นที่นะ
คุณเป็นอะไรคุณเป็นเจ้าของเจ้าของรายเดอร์เหรอ
ไม่ถึงขั้นฝ่ายหญิงต้องพิมพ์กลับไปว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่พ่อแม่เธอนะ
ที่จะมาห้ามใครไม่ทำงานก็ได้อะ ใช่ไหม โอ้โห
แล้วล่าสุดนะฮะสิ่งที่เธอกลัวก็เกิดขึ้นจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับมันเอาคลิปของเธอเนี่ย
เผยแพร่ทางออนไลน์จริงนะฮะ ใช้ชื่ออวตารนะฮะ
แล้วก็ส่งมาบอกดังในโลกออนไลน์แล้วนะ ในทวิตเตอร์น่าจะดังแล้ว
บอกสะใจ สุดท้ายเธอบอกเธอก็ต้องสู้กับความจริง ค่ะ
ตัดสินใจบอกกับลูกว่าแม่เนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
อืมเพื่อลูกเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็พร้อมรับสถานการณ์
เล่าคนจะบอกไว้ให้คนแบบมึงอะ ฆ่าตัวตาย
น้องที่รู้จักน้องที่สนิทกันในมหาลัยน้องเล่นเป็นน้องก็เลยไปค้นให้แล้ว
น้องก็ทักมาบอกว่าพี่ เนี่ยเขาลงคลิปแล้วนะ
คิดสั้นหนูก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่แคปมาให้พี่
จะได้เอาหลักฐานไปแจ้งความน้องบอกว่าพี่หนูสะอิดสะเอียนในความเร็วของเขาอะไรประมาณเนี้ย
แค่เขาบอกว่าขนาดตำรวจที่ปล่อยคลิปเมียตัวเอง
ยังรอดเลยแล้วเขาจะไม่รอดเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะทำให้มีผู้ติดตามเยอะ
เขาบอกแลกมึงแลกเอาละกันระหว่างกูติดคุกกับคลิปมึงหลุดตลอดชีวิต
แต่หนูเป็นแม่คนหนูเป็นแม่คนใช่ไหมพี่
ถ้าหนูไม่เข้มแข็งลูกหนูจะอยู่ยังไง
บอกเธอต้องเดินหน้าสู้ฮะกำลังรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรม
ขอความช่วยเหลือมายังทีมข่าวของเรา เดี๋ยวเราจะประสาน ในการหาทางช่วยเหลือนะฮะ ค่ะ
หรือว่าทางฝั่งของอ้ำนะอืมอ่าถ้าคิดว่าเอ้ย
ข้อมูลมันไม่ตรงกัน ผมไม่ได้ทำแบบนั้นผมไม่ได้ทำแบบนี้
ไม่ใช่ข้อความของผมไม่ใช่เสียงของผม
เอามาชี้แจงเลยอะไรอย่างนี้ก็บอกมาได้นะฮะ
ต้องออกมาปกป้องตัวเองเหมือนกันถ้ามันไม่ใช่คุณจริงอะเนาะ

แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทีมข่าวเราไปช่วยดูให้ว่าเรื่องไหนเป็นแบบไหนอะไรยังไง